สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง

มาเยือนทินกระวีและสวัสดี

แล้ว
อบจ อบจม

ปะกับเมืองแห่งลุ่มน้ำแม่กลอง

มากมายครับไปครับ

ย

เป็นยังไงแล้วกองเชียร์

เด่น ดีงาม แขก ค่ะ จ้ะ

งามด้วย เป็น ใครมา จาก อืม ห้ามแพ้ นะ

ไม่ ต้องมีนวมซ้อม

แม่สมกับ

นาดนี้ พี่ครับ

เดินกลับมาค่ะพี่ หนูอยู่ นี่ค่ะ ตั้งนี้ ตั้งนี้

ครับ สวัสดีครับ พี่สมจิต

ประมาณสัก

พอยู่ใกล้ทะเล มี ครับ

หารเนี่ยดี คือ จะเยอะ ดี
อาหารทะเลก็มี อาหาร อืม

ขอต้อนรับคุณพิสิทธิ์

สวัสดีครับ

มาเยือนทินกระวีและสวัสดี

อะไรพี่

นั้น ลูกลมมองเขมร
เห็นยักษ์สี
กริ้ว
โกรธโดดตามข้ามอัคคี
ขุนกระบี่เหาะลายไขว่คว้า
นี่นะคือการแสดงสุดอลังการล่ะครับ
ที่นำตัวละครเอกเรื่องรามเกียร
มารวมไว้ในโชว์ชุดเดียว
ไม่ว่าจะเป็นนางศรีดาทศกัณฐ์พระลักษณ์ฮานุมานและนางเบนจกาย
เรียกได้ว่ามากันเกือบครบทีมเลยนะครับเนี่ย
ถือว่าเป็นการประยุกต์ทั้งโขนรำหน้าตสิน
และการแสดงสมัยใหม่ไว้ด้วยกัน
สุดยอดไปเลยล่ะครับคุณผู้ชม
อากาศที่สงสมุดของคุณแอท
ข้ามหน้าของคุณท่าน
อยู่ดีๆรำ
ตรงนี้เราฟังหน่อยค่ะ ครับ คือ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

นักเรียนค่ะ ครู ไม่ใช่ตัวเล็ก

วันนี้ค่ะขอขอบคุณนะคะ

จากโรงเรียนบ้านดอนจันทร์ค่ะ

สุดยอดสุดยอด

จังหวัดที่เล็กที่สุดในประเทศไทย

ทรัพยากรทางธรรมชาติมากมายครับ

มากที่สุดในประเทศไทยแห่งนี้

เขาแข่งขันกันเรื่องหอยตัวใหญ่

เราภูมิใจเสนอครับหอยตัวยาว
เห็นไหมครับ หอยหลอดนี่นะครับ ตัวยาว

เชิญมาเที่ยวสมุทรสงครามณที่ดอนหอยหลอดครับ
ถึงแม้ที่นี่จะชื่อดอนหอยหลอด
แต่ก็มีสารพัดหอยครับ
หอยแครงหอยแมลงผู้
แต่ที่สร้างรายได้ให้กับชาวบ้านได้ดีที่สุด
คงจะหนีไม่พ้นหอยหลอดนี่แหละครับ
แต่ถ้าใครอยากจะสัมผัสหอยหลอดตัวเป็น
ก็สามารถใช้บริการเรือของชาวบ้านได้เลย
รับรองได้ว่านอกจากจะได้สัมผัสหอยหลอดแล้วนั้น
ยังได้สัมผัสถึงวิถีชีวิตของชาวบ้านอีกด้วยนะ
แต่ถ้าใครถนัดเรื่องชิมเนี่ย
ก็ต้องมาเดินตลาดดอนหอยหลอดแห่งนี้เลยครับ
มีทั้งหอยเสียบหอยหวานอาหารทะเลแห้ง
ให้เลือกซื้อติดไม้ติดมือกลับบ้านไปอีกด้วยล่ะ
หอยหลอดว่าอร่อยเด็ดแล้ว
แต่หอยดองนี่สิครับยิ่งสุดยอดไปกันใหญ่
เพราะที่เมืองสมุทรสงครามนี้เนี่ย
ได้ชื่อว่าเป็นแหล่งผลิตหอยดองที่ใหญ่ที่สุดในประเทศครับ
เลี้ยงหอยแคะหอยดองหอยไปจนถึงขายหอยครับ
คนสมุทรสงครามเนี่ยทำเองหมดนะ
และส่งไปขายคนทั้งประเทศด้วย
ดูกันเองแล้วกันว่าคนที่นี่เนี่ย
เขาเก่งเรื่องหอยกันขนาดไหน
เราไปชมของดีของชาวประมงนะครับ

ตอนนี้เรามาชมสวนส้มโอนะครับ
ซึ่งชื่อว่าพันธุ์ขาวใหญ่นะครับ
แค่ชื่อนี้ก็ดูแล้วอร่อยนะครับ
ทีเด็ดอย่างที่ท่านนายกบอกจริงนะครับ
เพราะส้มโอของขึ้นชื่อที่นี่เนี่ย
คือพันธุ์ขาวใหญ่
ชื่อก็บอกอยู่แล้วครับว่าทั้งขาวทั้งใหญ่
เนื้อก็หวานผิวก็สวย

โบสถ์ปรกโพอันซีนไทยแลนด์แห่งนี้ครับ

สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยกรุงศรีอายุทยา
ถูกปกคลุมด้วยรากไม้ใหญ่

ภายในมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่
ชาวบ้านเรียกว่าหลวงพ่อโบสถ์น้อย

แล้วท่านจะประทับใจที่สุดครับ
เป็นยังไงกันบ้างบอกเลยบรรยากาศการท่องเที่ยวอันซีนดีมาก
อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้สมุทรสงครามเนี่ยเป็นที่ชื่นชอบของคนที่มาก็คือว่าวัฒนธรรม ค่ะจ้ะ

อันนี้เรียกว่ากระทงกาบกล้วย ชาวสวนอัมพวาเนี่ยปลูกต้นกล้วยเยอะ ครับ
แล้วเราเป็นคนมัธยัสถ์ วิธีพ่อเพียงของเราก็คือเราเอาต้นกล้วยเนี่ยมาตัดเป็นท่อนๆ อืม
แล้วก็เลาะกาบมานะครับแล้วก็ตกแต่งด้วยกาบ แล้วก็ลอยกระทงกัน
แต่มายุคปัจจุบันเนี่ย เราประยุกต์แล้ว เริ่มใช้ในเรื่องของ ธูปกับเทียนเนี่ย
เวลา คุณ ลิงไปเรา ครับเออเขาไม่มีเทียนนะฮะใช่
เวลาไปลอยเนี่ย เทียนเจอน้ำก็จะดับก่อนแล้ว

ใช่ครับแล้วคนที่จะลอยเนี่ยก็รู้สึกว่าใจไม่ดี
เราก็เปลี่ยนเป็นธูปเทียนอยู่ในอันเดียวกันเลย
ก็ธูป เนี่ย แสดงว่า ธูปติดไฟได้ด้วย
ใช่ครับ เราทูบประชุดน้ำมันยาง แล้วก็ตากเอาไว้นะครับ ค่ะ
แล้วก็สามารถที่จุดทำเป็นธูปต้องเทียนได้ แล้วก็ ปล่อยลอยได้เลยอ๋อนี่
นี่ทูบที่ใส่ทำจากน้ำมันยาง ใช่ครับ ไม่ดับ แล้วลอยไปทีนี้มันไม่ดับเหรอคะ
ธูปหนึ่งก้านเนี่ยจะลอยได้ครึ่งชั่วโมง นะถ้าน้ำมันมีคลื่นเนี้ยจมไหมฮะ

วิถีของกาบกล้วยเราลอยบนน้ำ

ครับ วางลงไปปิ่มๆน้ำเนี่ยน้ำเข้าก็ไม่จมครับ
ครับ ก็ลอยไปตลอด นะฮะ มันเป็นเหมือนลูกบวบอะ
ครับ แล้วอันนี้เน่าเปื่อยก็ไม่เป็นไร

โอ้โหสุดยอดธูปก็สุดยอด สวยงาม
ทำมากลายเป็นธูปและเทียนในอันเดียวกัน

โอ้สุดยอดอันนี้ปรบมือให้เลยนะ

นี่เป็นจรงค์นะครับ เป็นจรงค์เนี่ยตามประวัติศาสตร์แล้ว ทำมาในสมัยกรุงศรีอยุธยา ค่ะ ครับ
มาสมัยกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยพระองค์ท่านพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้าเนี่ยรัชกาลที่สองเนี่ย
ท่านได้นำเบญจรงค์กลับมาใช้ในพระราชวัง เบญจรงค์ก็กำเนิดขึ้น
และก็สงครามเนี่ยเป็นจังหวัดหนึ่งซึ่งทำเบญจรงค์ก่อนเพื่อนเลย
เป็นสินค้าส่งออก เป็นสินค้าคู่บ้านคู่เมืองเลยที่นำรายได้กับสมุทรสงคราม
ถามหนะครับว่าเบญจรงค์ของที่นี่มีเอกลักษณ์ส่วนส่วนตัวไหมฮะเฉพาะไหมฮะ
มีครับ ลายที่เป็นเอกลักษณ์ของเราเนี่ยส่วนมากเป็นลายกุหลาบ
ซึ่งลายกุหลาบเนี่ยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้าเนี่ยเป็นลายประจำของพระองค์นะครับ
ให้คนสมุทรสงครามเนี่ยแล้วก็คนทางบรรจรงค์เนี่ยเขียนลายกุหลาบกันนะครับ
ซึ่งความละเอียดอ่อนนี่มากที่สุดนะครับ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งหนึ่งของ คน สงครามเองครับอันนี้

เหมือนร้านขาย กาแฟ โอเลี้ยง กาแฟ โบราณ

ครับ ราคาไม่แพงสวยงาม แม่ เท่าไหร่คะ

อันนี้ประมาณ สองพัน กว่าบาท อันเนี้ย ยี่สิบ บาทเอง

เรียงจัดเป็นหมวดหมู่นะครับคุณลิง

อันนี้เป็นวิถีชีวิตของคนอัมพวา

ซึ่งเรามีดินอุดมสมบูรณ์
ส้มโอของเราพันธุ์ขาวใหญ่เนี่ย

รูปไม่สวยไม่เป็นไรเป็นปุ่มตะป่ำไม่เป็นไรครับ

ครับแตนต่อยอย่างเงี้ย ไม่เสียนะครับ แตนแตน
ถ้ามีรอยแตนนี่นะ หวาน แล้ว
สังเกตพันธุ์เขาใหญ่นะครับ เมล็ดไม่มี

โอเนี่ย จะบอกวิธีการกินให้การซื้อให้นะครับ

เดือนหน้าแรงเนี่ยส้มโอจะสวยมากเลย

หน้าแรงเนี่ยสีจะออกน้ำตาลเลย

หน้าฝนเนี่ยน้ำเยอะ ก็จะออกรสชาติเปรี้ยวหน่อยหนึ่ง

นอกจากส้มโอ มีมะพร้าว ด้วย มะพร้าว
มะพร้าวที่นี่ต้องเป็นน้ำหอมหรือน้ำหวานคะ
ครับสังเกตนะครับมะพร้าวเนี่ย
มันมีตูดของมันเนี่ยจะจีบไม่จีบ
ถ้าตูดมนเนี่ยไม่ใช่พันธุ์แท้

เอานี้เรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ นะ จ้ะ

กล้วยส้มโอ มะพร้าว ครับ
โอ้โหเชื่อแล้วค่ะว่าคนที่นี่เนี่ยอุดมสมบูรณ์จริงเลยนะคะ
ทั้งอาหารทะเลแล้วก็ผักผลไม้
ช่วงหน้าคุณขาเราไปประลองนี่สมองกันสักหน่อยไหมอ่า
พี่ต้องตอบคำถามนะได้หรือเปล่า?

เดี๋ยวช่วงหน้าไปดูกันค่ะกับช่วงขอตอบค่ะ